มาดูเรื่องเศร้าของเศรษฐีที่ดินคนหนึ่งแล้วก็เป็นอดีตทนายความด้วยครับ
คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งจะขายที่ดินได้ประมาณสักห้าร้อยกว่าล้านบาท ค่ะ
แต่ปรากฏล่าสุดว่าเขาเนี่ยขึ้นไปซ่อมหลังคาแล้วน่าจะพลัดตกลงมาคุณผู้ชม
เสียชีวิตครับแต่เขาเนี่ยอยู่คนเดียว ก็เลยไม่มีใครรู้ข่าวเลย
รู้อีกทีคือน่าจะเสียชีวิตมาแล้วเกินสิบห้าวันครับ

ตำรวจสนบางยี่ขันเนี่ยไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ในซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่เขตบางกอกน้อยในกรุงเทพ
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับมีห้องเก็บของเป็นอาคารไม้ชั้นเดียวอยู่ด้านหลังบนพื้นที่สามไร่
แล้วก็เพิ่งจะยกร่องทำเป็นสวนมะม่วงด้วย
ดูในห้องเก็บของเนี่ยเจอศพของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายธรรมรงฮิรันประดิษฐ์หรือว่าเสียโอ่งแล้วกันอายุหกสิบปี
เป็นอดีตทนายความครับโอ้สภาพศพคือ เน่าจนเกือบแห้งแล้วฮะ
ได้ว่าน่าจะเสียชีวิตมานานแล้วน่าจะประมาณสักสิบห้าวัน
ขณะที่หลังคากระเบื้องที่อยู่เหนือศพแตกเป็นช่องกว้างครับกว้างประมาณหนึ่งเมตรนี่ถ่ายให้ดูนะฮะ
ในบ้านเนี่ยไม่มีร่องรอยการรื้อค้นแต่อย่างใดเลย
นายมงคลละอองแก้วคนนี้เป็นคนพบศพคนแรก
บอกว่าตัวเองเป็นคนปลูกมะม่วงให้กับผู้ตายนี่แหละ
แล้วก็มีที่ดินในซอยนี้อีกหลายแปลงเป็นสวนปลูกม่วง
ก่อนเกิดเหตุประมาณสิบห้าวันที่ผ่านมาครับ
นายธรรมรงผู้ตายให้เขามาปลูกมะม่วงที่บ้านแล้วก็ฝากให้เอาปั๊มน้ำเนี่ยไปซ่อมด้วย
หลังจากนั้นติดต่อเจ้าของบ้านไม่ได้เลยครับ
เขาก็เลยมาหาที่บ้านก็มาพบว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วครับ
ทีแรกผมมาเรียกหน้าบ้าน เรียกหน้าบ้าน ปรากฏว่าแกไม่เปิดผมเห็นรถอยู่
ผมก็เลยมาดูต้นไม้แล้วก็เอวทำไมต้นไม้มันในนั่นมันพันกันเยอะ
ไอ้เถาวันแรมพันกันเยอะแล้วก็สองอาทิตย์แล้วเราติดต่อไม่ได้

ใช่ประมาณตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดที่ผมติดต่อไม่ได้นะ อืม
ฟังเพื่อนบ้านบ้างดีกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่าผู้ตายเป็นอดีตทนายความครับ
อยู่คนเดียวเมียไม่มีลูกไม่มีเป็นเจ้าของที่ดินในซอยจรรย์สามสิบสี่เกือบทั้งหมด
แล้วก็ขายทอดต่อไปแล้วหลายแปลงด้วยแต่ก็ยังมีเหลืออีกหลายแปลงเหมือนกัน
เขาเนี่ยมีบ้านเช่าอีกหลายแห่ง สักสองอาทิตย์ก่อนครับมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนเป็นกระเบื้องแตกอะ
แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วจากนั้นก็ไม่เห็นผู้ตายออกจากบ้านมาอีกเลยครับ
กระทั่งมาทราบว่าเอ้ากลายเป็นศพไปแล้ว นายธำรงเนี่ยมีที่ดินหลายแปลงในซอยจรัญสามสิบสี่อย่างที่บอกไป อืม
แล้วก็ประกาศขายตารางวาละสองแสนบาทครับ รวมทั้งถนนภายในซอยซึ่งเป็นที่ดินของผู้ตายก็ไม่ได้ยกให้กับราชการ
แต่ให้บรรดาเจ้าของร้านไก่ย่างร้านส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาเช่า เช่าเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย ถึง ห้าพัน บาท
ก่อนหน้านี้ไม่นานครับโอ้โหขายที่ดินได้ล็อตใหญ่แปลงใหญ่เลยที่จังหวัดภูเก็ต เขาเนี่ยได้เงินมามากกว่าห้าร้อยล้านบาท
แต่ดันมาเสียชีวิตซะก่อนครับ เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขึ้นไปซ่อมหลังคาบ้านแล้วน่าจะวูบครับ ค่ะ
พอวูบก็เลยพลัดตกลงมาหัวกระแทกพื้น จนเลือดไหลจนหมดสติ แต่ก็ไม่มีคนเห็นจนกระทั่งมาพบศพแบบนี้แหละฮะ อืม เออ
อายุหกสิบปีโสด ห้าวันเพิ่งมาพบศพแล้วขายที่ห้าร้อยล้านยังไม่ได้เงินเลยใช่ไหมคะ ไม่มีลูกไม่มีเมีย
ใช่ครับยังไม่มีทันได้โอกาสไม่มีโอกาสได้ใช้เงินเลยอะ ค่ะ